สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับสำคัญมากมากที่ครอบครัวของมะนาวจากจังหวัดสุพรรณบุรีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทจะสามารถคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่ร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ปรึกษากันมาไหมฮะโอ

เตรียมกันมาบ้างนะ พร้อมไหมครับ ครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญมะนาวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
มะนาวมายืนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ

คำถามที่เรานำมาตั้งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเรา
มีด้วยกันห้าเรื่องมะนาวต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนที่เราถนัดเป็นเรื่องแรก
แล้วเก็บทั้งหมดไว้ให้คนในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งหลวงพ่อวัดอาน

เรื่องที่สามห้องเรียนของน้องนาย
เรื่องที่สี่ภาษาไทยป๕
เรื่องที่ห้าฟุตบอล

ทำไมเลือกเรื่องผักบุ้งก่อนเลยครับ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราค่ะทำทุกวัน

จริงเรามาทำอาชีพเก็บผักบุ้ง
ซึ่งมันเป็นแปลงของมีเจ้าของใช่ไหมฮะ

ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จแล้วใส่ถุงเนี่ยฮะต้องทำอะไรบ้างครับ
ตอนแรกเลยก็ตัดผักบุ้ง
สับผักบุ้งเสร็จแล้วก็มามัดกำค่ะ
มัดกำเสร็จแล้วเราเอาไปล้าง ถึงจะไปล้างค่ะ
ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงเสร็จแล้วรอรถมารับ
ค่ะ เอาล่ะมันเป็นอาชีพของครอบ

เอาล่ะผักบุ้งขาวเรียกตามที่บ้านของคุณเรียกนะครับ
คุณมะนาวก็จะมีผักบุ้งมีกระมังล้างน้ำนะฮะ
แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรทางมะพร้าวไว้มัดไว้กำนะครับ
นี่ก็คือหนึ่งกรัมนะฮะจะมีสักประมาณกี่ต้นอะ
เกือบยี่สิบอะค่ะเกือบยี่สิบก็ประมาณกรัมเท่านี้นะครับคุณผู้ชม
อันนี้กรัมนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ลงไปในถุงที่มะนาวบอกเอาไว้อะ
สิบกรัมจะได้สักประมาณกี่โล เกินห้าโลค่ะ เกินเนอะ
เดี๋ยววันนี้จะให้กำผักบุ้งก็คืออาชีพที่เราทำอยู่นี่แหละ
เพียงแค่ถุงเดียวเท่านั้นเนี่ยถุงเดียวเนี่ยแต่จะกี่กรัมก็ค่อยว่ากันนะฮะ
แต่ต้องการผู้ช่วยไหม ต้องการค่ะ ใครครับ โอ
เชิญคุณโอมาเป็นผู้ช่วยครับ
คุณโอนี่ถ้าเปรียบเป็นช้างนั่นก็คือเป็นช้างเท้าหน้า
คุณมะนาวคือควานช้าง

มีค่ะ มีส่วนใหญ่ใครมีปากเสียงมากกว่ากัน

ไม่น่าถามนะโอเนอะมาถามทำไมให้อายคนเนอะ
พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมค่ะ
ประจำที่เลยครับโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
กำผักบุ้งสิบกรัม ใส่ถุงหนึ่งถุงในเวลา

โอ้

คัดไว้ดิเออคัดไว้คัดไว้งั้นน่ะ

เก้า
ตีละครั้งตีละครั้ง
ที่เขาบอกเอาไว้จริงนะผมนึกถึงแล้วนะ

นี่ถ้าโอมันกระโดดตีรังกาได้

มันก้าวไปแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ
ตอนทำผักบุ้งก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ภาวนาขอให้ทำให้ได้ค่ะ
ก็ถือว่าขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับหนึ่งข้อผ่านไป
แต่มะนาวยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณโอแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณโอขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่องหลวงพ่อวัดอาน
เรื่องห้องเรียนของน้องนาย เรื่องภาษาไทยป ห้า และเรื่องฟุตบอล

ทำไมเลือกเรื่องหลวงพ่อวัดอานให้กับโอครับ
เวลามีเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นทุกข์ก็ชอบไปกราบหลวงพ่อวัดอานกันค่ะ
เหรอ ขอให้โชคดีครับขอเชิญคุณโอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วไปวัดอานบ่อยไหม
ก็นานไปทีครับเวลามีทุกข์ลำบากใจอะไรอย่างนี้ครับ

ท่านมีชื่อเสียงในด้านไหนหลวงพ่อวัดอานเนี่ย
ก็ที่ผมเคยได้ยินมาก็แบบ เออไปแก้บนนะบนอะไรไว้ทุกข์ใจหรืออะไรอย่างนี้ครับที่ผมเคยได้ยิน
มานะ สำลิดผล ซะส่วนใหญ่ แต่นี่เคยได้ยินเรื่องปาฏิหาริย์หลวงพ่อวัดอานไหม ใช่ครับ ครับ

เขาบอกหลวงพ่อท่านลอยน้ำมา ใช่ป่ะ
เอาล่ะพี่มีรูปนี้ให้เห็นเป็นรูปอะไรโบ๊เห็นเป็นรูปอะไร

ใช่ แล้วในรูปภาพนี้นะครับก็คือสภาพโบสถ์หลวงพ่อนะครับในสมัยก่อน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าถ่ายเมื่อปีใดแต่เก่ามากเลย
และเราก็นำมาตั้งเป็นคำถามครับ สมาธิดีๆนะครับ โอสมาธิดีๆนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากภาพ เป็นสภาพโบสถ์เมื่อปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง
ตัวเลือกที่สองพศ

ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสิบ
ภาพคำถามเป็นภาพขาวดำครับที่ติดอยู่หน้าโบสถ์ครับ
ถ้าคนไม่สังเกตจริงๆก็จะมองไม่เห็นครับ

พร้อมตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสองครับ พศสองห้าศูนย์แปดครับ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยแปดครับ
เอาล่ะสองข้อผ่านไปครึ่งทาง
ถ้ายังไม่มีข้อไหนพลาดเลยเนี่ยหมายถึงเราได้เงินหมื่นแล้วนะ
แล้วข้อที่เหลือต่อไปนะครับจะเป็นเงินแสนและเงินล้าน
อยู่กับเด็กน้อยสองคนเช่นกัน
เพราะฉะนั้นโอต้องเลือกครับว่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนายครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องห้องเรียนของน้องนายภาษาไทยปห้าและพี่ปอ

หวังว่าน้องนายคงตอบได้

เชิญน้องนายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

โหนั่งเบียดกันแน่เลยเนี่ยตั้งเจ็ดคนเนี่ย

ประตูหน้าต่างก็จะมีบอร์ดติดอยู่เต็มไปหมดเลยเหรอ เออ ครับ

พูดถึงบอร์ดหน่อยบอร์ดที่ติดในห้องนะลูก
หนูเคยอ่านบอร์ดที่ติดบ้างไหม

แล้วจะมีบอร์ดหนึ่งอะลูกที่
ข้อมูลของสัตว์ป่าที่ศูนย์พันธุ์ไปแล้วใช่ป่

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในตำแหน่งนี้คือสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งแร็ด
ตัวเลือกที่สองกูปรี

ตัวเลือกที่สี่กระสู้
ที่ประตูมีบอร์ดหลายอย่างเลยครับ

ข้อนี้สบายมากเลยครับ

ข้อสี่ครับกระสู้ครับ
ตัวเลือกที่สี่กระสู้ครับ

ถูกแล้วตั้งแต่ที่พ่อกับแม่ตอบโจทย์มาเนี่ย
ยังไม่พลาดเลยหนึ่งแสนบาทแล้วนะลูก
เหลือเพียงอีกข้อเดียวฝากชีวิตไว้กับน้องเอ๋ย

นายจะเลือกเรื่องไหนพี่เอ๋ยขึ้นมาตอบ
เรื่องนั่นก็คือเรื่อง ภาษาไทยปห้าและฟุตบอล ภาษาไทยปห้าครับ เพราะว่าพี่เอยเขาชอบ ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้พี่เอ๋ย

ขอเชิญพี่เอ๋ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ค่ะ ชอบเรียนวิชาอะไรคะลูก

ค่ะ เคยเดินหลงกันบ้างไหมลูก

ไม่มีเนอะหนูเรียนเรื่องคำราชาศัพท์หรือยังเอ่ย

แล้วคำสุภาพล่ะลูกคำสุภาพ

คำถามนี้เอามาจากสมุดแบบฝึกหัดของน้องเอ๋ยนั่นแหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

หรือกล้วยเปลือกบาง
เป็นคำสุภาพของกล้วยชนิดใด

ตัวเลือกที่สี่กล้วยไข่

ตัวเลือกที่สี่ค่ะกล้วยไข่
ตัวเลือกที่สี่กล้วยไข่ครับ

ถ้าเกิดว่ายังไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ

ครอบครัวของมะนาวจากสุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชม
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทแน่นอน

ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ กำผักบุ้ง
กรัมใส่ถุงหนึ่งถุงภายในเวลาสาม
ทำได้หรือไม่ได้ครับ